ท่านเป็นผู้ว่ากทม.
แล้วท่านต้องเจอกับโรคระบาดอีกชนิดหนึ่ง
ที่ไม่ใช่โควิดนะฮะท่านจะจัดการมันอย่างไร
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของสำนักอนามัยเนี่ย
มันไม่ได้มีฟังก์ชันไว้สำหรับการจัดการและการควบคุมโรค
ถ้าท่านได้เป็นผู้ว่ากทมท่านจะทำแผนอย่างไร
ท่านจะจ้างบุคลากรเพิ่มไหมจะจ้างได้ภายในกี่วัน
งบประมาณลงไปกับศูนย์สาธารณสุขแต่ละที่เนี่ย

ที่จะทำให้เขาสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัว
หรือท่านจะมีแผนการกระจายอำนาจให้ศูนย์สาธารณสุขในแต่ละที่เนี่ย
จัดการโรคระบาดในกทมอย่างไร
ก็หวังว่าทุกท่านจะตอบได้อย่างดีชัดเจน
และที่สำคัญต้องทำได้จริง ขอบคุณครับ
เห็นได้ชัดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดความพร้อม

เราก็แก้ปัญหาแบบชุลมุนมาก

ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงไปวัคซีนที่ไหน
โลกเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วชุมชนวันนี้ต้องเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ชุมชน
ทั้งบ้านจัดสรรทั้งห้างสรรพสินค้าทั้งอาคารสำนักงาน
เราควรจะมีศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคขึ้น
แล้วเราก็ต้องเริ่มเตรียมเรื่องอาสาสมัคร

จัดอบรมแต่งตั้งไว้เลยว่า
ชุมชนนี้คณะกรรมการป้องกันโรค
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันโรคนั้นจะมีใครบ้าง

แล้วก็อบรมให้มีความรู้ให้พร้อม

ถ้ามีคนป่วยในคอนโดจะกักกันเขาอย่างไร
ทุกคนเนี่ยต้องฝึกซ้อมให้พร้อมว่ามันเกิดได้
เหมือนญี่ปุ่นซ้อมสึนามิอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละนะครับ
ถ้าเรามีพร้อมมีศูนย์อย่างนี้กระจายทุกแห่งเลย

เรามีอาสาสมัครควบคุมโรคอยู่ทุกจุด

แล้วต่อมาที่สำคัญนะครับก็คืออะไร

ให้ประชาชนมีภูมิกันธรรมชาติได้

ไอ้วัคซีนมันคือมาอีกเหตุหนึ่งแล้ว
ถ้าเรามีสุขภาพดีนะเราก็ป้องกันโรคได้

อันที่สองเราก็ต้องออกกำลังกาย
ต้องรณรงค์ให้คนกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองออกกำลังกายเลย
นะครับเรามีสวนสาธารณะอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะ

อารมณ์ทำไงให้เบิกบานแจ่มใส

แล้วก็อาหารอากาศนะครับออกกำลังกายอารมณ์

สองสอคือรณรงค์ให้สูบบุหรี่ไม่เอา

กินสุราให้น้อยลงหรือไม่กินเลยก็ได้
มันก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงมีความพร้อม

ดูแลตัวเองอย่างไรให้มีภูมิกันธรรมชาติ
และที่สำคัญนะเตรียมสมุนไพรไว้ด้วย

นะฟ้าทลายโจรก็ดีอะไรก็ดี
สมุนไพรไทยเนี่ยป้องกันได้ทุกโรคเลยนะครับเป็นมาตั้งแต่เป็นภูมิปัญญาของชาติของบรรพบุรุษของเราอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้มีความพร้อมนะครับโดยสรุปก็คือเราต้องมีศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคทุกจุด ไม่ใช่เฉพาะแค่ชุมชนอาคารสำนักงานสภา

ที่มีการรวมตัวเยอะจัดตั้งศูนย์พวกนี้ขึ้นมา
แล้วมีอาสาสมัครพร้อมคล้ายๆอย่างทีมคุณคริสอย่างเงี้ย
นะครับแล้วถึงเวลาเข้ามาปฏิบัติการเนี่ยดูแลสวัสดิการให้เขาด้วย

ไม่รู้โรคอะไรเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสาร
ต้องสื่อสารตรงชัดเจนแล้วก็ข้อมูลต้องแม่นให้กับประชาชน

ทีนี้ในส่วนของการดูแลเนี่ยต้องกระจายอำนาจออกไปเป็นดาวกระจาย

เรามี ห้าสิบ เขต แบ่ง ห้าสิบ เขตเป็น ห้าสิบ ศูนย์เลย

ต้องต้องกระจายงานออกไปให้ให้แพร่หลายมากที่สุด

ทีนี้ที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนของระบบราชการ

การใช้งบประมาณของของภาครัฐเนี่ยมันจะอุ้ยอ้ายมาก
โดยเฉพาะการจัดซื้อที่เป็นล็อตใหญ่

ในเรื่องของภาวะที่เป็นโรคระบาด

เราเรียกว่าโรคอุบัติใหม่ก็แล้วกันโรคอุบัติใหม่
เราต้องเตรียมความพร้อมหนึ่งเตือนพี่น้องประชาชน
อย่าให้ตื่นตระหนกต้องตั้งสติพี่น้องประชาชนต้องตั้งสติ
ในส่วนของภาครัฐก็มีการรองรับมีการเตรียมความพร้อม
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลให้เพียงพอ โรงพยาบาลที่ผมขยายแล้วสี่มุมเมืองแล้วก็
ศูนย์สาธารณสุข หกสิบเก้า ศูนย์เนี่ยมันจะกลายสภาพเป็นโรงพยาบาลประจำเขต
โดยปริยายเลยนะครับแล้วหนึ่งเตรียมความพร้อมเพิ่มศักยภาพ
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือต้องมีรถส่งส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาล
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่เราไม่อยากให้มันเกิด
แต่ถ้าเกิดแล้วตั้งสติให้ดีๆ อย่าได้ต
ชีวิตจากนี้ต้องไม่เหมือนเดิมกทมผม ว่าปัญหาที่ดูมีสองส่วนฮะครับ
คือบนสุดกับล่างสุด บนสุดคืออะไร ครับ
สาธารณสุขในกทมมีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องกทมเป็นส่วนน้อยนะเรามี เตียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
มีโรงพยาบาลสาธารณสุขโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลเอกชน
ของเราไม่มีสาธารณสุขจังหวัดไม่มีคนจ่ายบอล

แต่แล้วเรารอดโควิดได้เพราะชุมชนเข้มแข็ง
ต้องดูอสสให้ศูนย์สาธารณสุขสุขภาพชุมชนเข้มแข็ง

อันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะให้รอดพ้นโรคระบาดในอนาคตได้

งั้น ผมว่าที่เห็นเลยที่เรารอดเนี่ยสิบวิครับ

เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ทั้งระบบมันสมบูรณ์ขึ้น